ทรพี หือ ทรพีจริงๆผมไม่ค่อยจะ พูดเรื่องแบบนี้ในข่าวนะแต่ดูข่าวนี้ให้จบ
ตอนแรกหลานสาวคิดว่าคุณยายนะครับโดนวัยรุ่นที่คอนโดกระทืบเอา
อาการปางตายคุณผู้ชมครับเอาไปดูก่อนไปดูก่อน
ยาย ตรงร้านขายผักเหรอยาย

เหรอ พวก

ผู้ชายแล้วผู้หญิงทำยายไหม

คุณผู้ชมดูหน้าน้ำแข็งดอม

ดูหน้าคุณยายคุณผู้ชมฮะ
นี่คือตอนแรกเนี่ยหลานสาวก็ไปถามตกใจ

วัยรุ่นหน้าคอนโดมันทำร้ายยายคุณผู้ชมฮะ

ดูหน้าดูตาผมไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องบรรยายแล้วว่าว่า

แล้วก็หลังท่านนะท้ายทอยท่านนะ
หัวเข่าท่านนะก็ยังมีรอยแผลจากการถูกทำร้ายร่างกาย
ยายบอกกับหลานสาวว่าถูกวัยรุ่นหน้าคอนโดทำร้าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
นางสาวพลอยหลานสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีเห็นแผลแล้วรับไม่ได้
นี่ผมไม่ใช่ญาติเลยผมยังรับไม่ได้เลย
ว่ายายถูกทำร้ายอย่างรุนแรงเจียนตายนะอาการ
อันนี้นักข่าวของเรานะนะครับ
มาร้องขอความช่วยเหลือแล้วแจ้งความที่สนคลองตันด้วยบอกจับคนร้ายให้ได้ทีนะครับ
แค่คดีนี้นะครับคุณผู้ชมฮะคือคุณยายเนี่ยนะครับบอกว่าวัยรุ่นในคอนโดทำร้าย
แต่คุณผู้ชมอาจจะไม่ใช่วัยรุ่นแล้วล่ะ

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมในคอนโดมิเนียม พัฒนาการ สามสิบ
แขวงสวนหลวงนะฮะนี่คือวันที่สิบห้า
จุดเกิดเหตุบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจน ลูกชายมาเปิดลิฟต์
เปิดลิฟต์แล้วแม่ก็เงอะเงอะเงินเงินไม่ได้เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ช้าคุณผู้ชมดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไปกระชากตบหัวแม่ครับ ตบหัวแม่ฮะ โอ้โห
นี่แหละครับไม่พอใจตบหัวแม่ไปทีนึงแม่เข้าลิฟต์ช้า
พอเข้าไปในลิฟต์ได้คุณผู้ชมฮะมีการตบซ้ำอีกสองครั้งนะครับ
จากตบหัวแม่แล้ว มันยังถีบแม่ล้มด้วยฮะ
นี่ดูผู้ชมคุณผู้ชมดู โอ้โห จริงๆไม่ได้อยากให้ดูนะภาพแบบเนี้ย
แต่คนแบบนี้ต้องดู หนึ่งวันถัดมาในขวัญทำร้ายแม่อีกครับ
ลากแม่ไปกับพื้นลากแม่ไปกับพื้นแล้วเตะหัวแม่อีกสามทีคุณผู้ชมนี่ครับ
มึงทำกับแม่นะ จนมีชาวบ้านเดินผ่านมาเห็นในขวัญเลยหยุดครับ อืม
หลังจากนั้นมีชาวบ้านมาช่วยอุ้มยายสมใจเข้าไปในอาคารแล้วในขวัญเนี่ยนะช่วยนะครับ
เข้าไปพยุงแม่ไปพักที่เก้าอี้นี่ฮะ ทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานที่ พลอยหลานสาวเห็นแล้วตกใจ

เพราะแม่มึงไปฟังเขามาคิดว่ากูเป็นคนทำ
ไม่ทำอะ ให้กูไปเถียงมันเหรอ
พูดแล้วเขาเห็นหรือเปล่าที่เขาถึงมาพูดอะ
ถ้าเห็นก็บอกเลยเออแต่ถ้าไม่เห็น
มาพูดหรือว่ากูเป็นคนทำกูเป็นคนทำ
อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะเว้ยพลอย

เออไอ้พลอยมันจะไม่เห็นตอนนี้เขาเห็นกันทั้งประเทศแล้ว
ล่าสุดหลานสาวไปรับยายสมใจไปหาหมออีกรอบครับ
ระบุว่ายายมีแผลฟกช้ำที่ใบหน้า
แล้วรอบดวงตาแล้วใบหูข้างขวา
แล้วกระดูกซี่โครงฝั่งซ้ายนะครับ

คือหลานก็พายายสมใจไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สนคลองตันแล้ว
หลังจากรับแจ้งความตำรวจเรียกตัวไอ้ขวัญมา
นะมาสอบสวนเบื้องต้นพบว่า

ในขวัญมีประวัติเคยถูกดำเนินคดีในข้อหา
ทำร้ายร่างกายบุพการีครับ
สารตัดสินจำคุกหนึ่งปีเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการรอลงอาญา
นะ

ขวัญยังให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำร้ายแม่
แต่หลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันมัดตัวไง

คุณผู้ชมครับถ้าใครไม่เคยรู้ฟังเอาไว้
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

แต่ถ้าผลตรวจของแพทย์ออกมา
ว่ายายสมใจท่านอาการสาหัส
โทษนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็นจำคุก สองถึงสิบ ปี
ปรับตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง สองแสน บาทครับ

ข่าวแบบนี้ผมขอประนามนะ

ผมขอประนามคุณที่คุณทำแบบนี้กับแม่ครับ